ซึ่งเป็นหนึ่งในเขต ดูแลปกครองของทางปาเลสไตน์เขา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง แต่มันจะขั้นกลางด้วยอิสราเอล
วันเสาร์ตอนเช้าใช่ไหม ที่ทางฮามาสเนี่ย เช้ามืดเลยค่ะ
ปูพรมถล่มเข้าไปก่อน บุกโจมตีเลยคือยิงขีปนาวุธรัวๆมาแบบ สองพัน สามพัน สี่พัน ลูกเลยค่ะ
อิสราเอลก็โต้กลับทันทีแล้วบอกสงครามครั้งนี้เนี่ยอิสราเอลบอกบอกเลยว่ายืดเยื้อ
และเอาคืนตอบโต้หนักไม่แพ้กันอย่างแน่นอน ใช่ค่ะ
ผู้ชมครับ เดี๋ยวดูภาพนะฮะ
ขณะที่กองทัพอิสราเอลยิงจรวดโจมตีตอบโต้เข้าไปทางฝั่งของฉนวนกาซ่า
ของกลุ่มฮามาสนี่ฮะ ผู้สื่อข่าวหญิง
ของสำนักข่าวอันจาซิล่ากำลังรายงานสดอยู่ ค่ะ
คือมันใกล้มากอะค่ะ โอ้โห อันนี้ฝั่งอิสราเอลยิงเข้ามาทางกาซานะ
ก็แน่นอนว่าเขาก็พุ่งเป้ามายังพวกตึกสูงอาคารสูง
ถูกต้องถล่มไปไม่รู้กี่หลังแล้วนะคะ
นี่จังหวะตรงนี้นี่เห็นชัดเจนเลยนะฮะ

ให้ทีมตั้งหลักกันก่อนหายใจเข้าลึกตั้งสติกันก่อน
เดี๋ยวเราลันภาพไปเรื่อยก่อน
ให้นักข่าวเนี่ยเตรียมตัวกันก่อนโอ้โห

นี่ฮะเสียงระเบิดแสงระเบิดนะ
มันพุ่งเข้าไปตรงตึกต่างนะครับ

มีผู้คนต้องล้มตาย
อิสราเอลจากการปะทะกันครั้งนี้เนี่ย

ทั้งสองฝั่งนะครับที่เสียชีวิตจากการโจมตี

ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่าย
มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ศพแล้ว

ใกล้กับสถานที่จัดงานเทศกาลดนตรี

หรือใกล้ ใกล้ๆกับฝั่งกาซา ทางตอนใต้ของอิสราเอล

ก็คือฝั่งที่เป็นฉนวนกาซ่าค่ะ

ก็คือฝั่งทางตอนใต้ของอิสราเอลเหมือนกัน
ก็เป็นชายแดนทางฝั่งใต้เลยอะ ถัดจากฉนวนกาซ่า ใช่ค่ะ

นี่ฮะอันนี้มุมสูง
นะฮะ โอ้โหแล้วมันลงมาพอดีฮะระเบิด นี่ค่ะดูสภาพ ระเบิดลงมารถนี่ไม่เหลือเลยเห็นไหมคะ
โอ้โหยิงขี่ปนาวุธโจมตีอะไรกันเนี่ยมันลงมาพอดีนะฮะ
ผู้คนในงานก็แตกตื่นวิ่งหนีตายกัน หลายคนก็ไม่ทราบชะตากรรม ใช่ค่ะ
แล้วพบผู้เสียชีวิตใกล้บริเวณงานเนี่ยสองร้อยหกสิบศพ
ยังไม่รู้ใครเป็นใครนะครับบรรดานักเที่ยวตอนนั้นก็กำลังเต้นรำฉลองกันอยู่สนุกสนานในงานนะฮะ
ก่อนที่บนท้องฟ้าจะเป็นกลายเป็นแบบนักรบฮามาสหลายสิบคนแบบร่อนร่มพาลาโกดิ่งลงมาใกล้บริเวณงาน
ค่ะ แล้วก็ยิงมิสไซล์เข้ามามีควันสีขาวปรากฏอยู่บนท้องฟ้า แล้วกลุ่มฮามาสก็มายิงใส่ผู้ที่อยู่ในงานด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วจับคนในงานไปด้วยนะ Bombando, mano. มีผู้หญิงคนนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะที่มีรอยสักที่ขาค่ะ เป็นช่างศักดิ์ เธอ เธอถูกยิงเสียชีวิต
คือเบื้องต้นภาพที่ทางครอบครัวได้เห็นเนี่ยไม่มีใครยืนยันว่าเธอเสียชีวิตหรือแค่หมดสติ
แต่ว่าภาพที่เห็นคือกลุ่มฮามาสอะเอาร่างเธอไปไว้ที่หลังกระบะอ่า
ถอดเสื้อผ้าเธอหมดเลย แล้วก็เหมือนกับเอารถเนี่ยขับไปทั่วเมือง
ให้คนมาถุยน้ำลายใส่บ้างเอาไม้ตีบ้างและสภาพจากภาพที่เห็นเนี่ย
เหมือนขาเธอมันหักผิดรูปด้วยค่ะแต่คือในภาพเนี่ยในคลิปเนี่ยเธอไม่มีสติ
แต่หลายคนก็คิดว่าเธออาจจะไม่รอดแล้ว ไม่รู้ว่าเธอเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิต
หรือว่าจะถูกกระทำอะไรยังไงบ้างแต่ที่เห็นเป็นเป็นภาพลักษณะอย่างนั้น ใช่
บางข่าวเนี่ยบอกว่าไปหาว่าเธอเนี่ยถูกจับได้ในฐานะเป็นทหารหญิงใช่ไหม อืม
แต่เธอเป็นช่างศักดิ์นะคะ แล้วเขามาเห็นกันตอนหลังว่าไม่ใช่
เขาไปงานเทศกาลดนตรี โอ้โหท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
มีรายงานเหตุน่าสลดใจจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่บริเวณฉนวนกาซ่านะครับ
พบว่าบ้านหลังหนึ่งในเมืองข่านยูนิส ถูกระเบิดถล่ม ได้รับความเสียหาย
สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเป็นครอบลำไปประจำการใกล้กับอิสราเอลนะครับ
เพื่อแสดงจุดยืนให้การสนับสนุนอิสราเอลเนื่องจากเชื่อว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาส
มีขึ้นเพื่อหวังจะขัดขวางความพยายามในการฟื้นฟูความสัมพันธ์
ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียที่สหรัฐพยายามเดินหน้าให้เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าสายการบินของเอเชียหลายสายการบินตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินไปยังอิสราเอลทั้งหมดแล้ว
หลังสถานการณ์การสู้รบไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆ โดยสายการบิน ไฮหนานแอร์ไลน์
ซึ่งเป็นสายการบินเดียวของจีนที่บริการเส้นทางบินมายังอิสราเอล
ได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินระหว่างเซี่ยงไฮกับกรุงเทลอาวิฟ
ในขณะที่สายการบินคาเท่แปซิฟิกประกาศยกเลิกเที่ยวบินระหว่างฮ่องกงและเทลอาวีฟด้วยเช่นกัน
แล้วก็ยังมีสายการบินโคเรียนแอร์ที่ยกเลิกเที่ยวบินจากเมืองอิปซอนไปยังกรุงเทลอาวีฟเอาไว้ก่อน
เพื่อจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ